ในตอนนี้คนทั้งโลกต่างกำลังนับถอยหลัง
การเริ่มต้นจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับ
ซึ่งบราซิลเป็นเจ้าภาพซึ่งพิธีเปิด
ก็จะเริ่มขึ้นอีกในประมาณ เจ็ด ชั่วโมงข้างหน้า
ท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะครับ

เหตุร้ายที่อาจจะมาจากการก่อการร้าย
รวมไปทั้งการถึงการก่อเหตุอาทยากรรมที่บราซิล
ที่มีอัตราการก่อเหตุที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงหลัง
นี่ก็เป็นภาพขณะที่คบเพลิงโอลิมปิก
เดินทางไปถึงรูปปั้นพระเยซู
บนยอดเขากอโกวาดูนะครับสถานที่ท่องเที่ยว

โดยครบเพลิงนี้ก็ได้เดินทางไปยังเมืองต่าง
ถึง สามร้อยสามสิบห้า เมืองทั่วบราซิล
เป็นระยะทางกว่า สองหมื่น กิโลเมตร
โดยบรรยากาศก่อนพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
อย่างเป็นทางการรัฐบาลบราซิล
ก็ได้ระดมเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหาร
ราว แปดหมื่นแปดพัน นายเข้าดูแลความเรียบร้อย
ท่ามกลางความกังวลจากทั้งภัยก่อการร้าย

ที่ทำให้จำนวนผู้ว่างงานเพิ่มมากขึ้น
รวมทั้งงบประมาณด้านการรักษาความปลอดภัยของบราซิล

หลังจากที่ได้เห็นมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด
โดยพวกเขาเชื่อมั่นนะครับว่าบราซิลจะทำหน้าที่เจ้าภาพ
มหากรรมการแข่งขันกีฬาระดับโลกในครั้งนี้ได้อย่างดี
แต่ว่าเมื่อวานนี้ครับสื่อท้องถิ่นของบาซิลรายงานว่าได้เกิดเหตุคนร้าย
สองคนนะครับขี่รถจักรยานยนต์ประกบรถยนต์ของผู้ช่วยกงสุลรัสเซียประจำนคร
แต่กลับถูกผู้ช่วยกงศูนย์ของรัสเซียแย่งปืนแล้วก็ยิงใส่คนร้ายจนเสียชีวิต
ส่วนคนร้ายอีกคนก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปได้นะครับ
ซึ่งต่อมาทางการรัสเซียออกมาระบุนะครับว่าเจ้าหน้าที่ทูตของรัสเซียไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้นะครับ
โดยผู้ที่แย่งปืนและยิงโจรเสียชีวิตน่าจะใช้บัตรประจำตัวปลอม